ชาชนชาวบ้านไปทำพิธีบวชป่าค่ะคุณผู้ชม บวชป่า
เป็นพิธีสำคัญ บวชป่านี่ต้องใช้กะทิไหม?
อันนั้นแกงบวช อันนั้นมันกล้วยบวชชีฟักทองแกงบวช ไม่ใช่เหรอ ค่ะ
แต่บวชป่าของคุณเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าเขาทำพิธีกันอย่างไรบ้าง
ก็เป็นตามความเชื่อนะคะที่ทำกันมายาวนาน
ชาวบ้านตะมนต์กลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ทั้งผู้เท่าผู้แก่เด็กนักเรียนจากโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนุปธรรมกว่า สี่ร้อย คน
พร้อมด้วยพระครูพิพิธธรรมมงคลเจ้าคณะตำบลกลางดงเขต
แล้วก็คณะสงฆ์ค่ะประกอบพิธีบวชป่าในพื้นที่ที่เอกชนยื่นขอสัมปทานโม่หิน
เพื่อประกาศเจตนารมณ์ในการรักษาผืนป่าต้นน้ำลำทานที่ฟื้นตัวมาเป็นป่าสมบูรณ์แล้วเนี่ยค่ะ
โดยพระครูนะคะได้กล่าวคำเจตนาปกป้องผืนป่าแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้กับผู้เข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
เด็กเขาก็ร่วมพิธีกันนะคะถือว่าได้สร้างประสบการณ์ตรงในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆด้วย
แล้วหลังจากนั้นค่ะก็นำผ้านั้นไปผูกไปห่มต้นไม้แต่ละต้น
เป็นสัญลักษณ์ในการร่วมกันปกป้องรักษาแล้วก็ได้มีการแสดงออกสัญลักษณ์ว่า
ป่านี้ต้นไม้นี้เนี่ยมีวิธีการบวชป่าแล้วนะคะก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ให้คนที่จะมาตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยกล้าที่จะมาตัดไม้นะคะ
แล้วทางแก่นนำผู้คัดค้านให้สัมปทานก็จะได้หารือกันเพื่อดำเนินการขอจัดตั้งป่าชุมชนบริเวณนี้
ให้กลายเป็นผืนป่ายั่งยืนต่อไป
ต่อไปก็ถือว่าป่าแห่งนี้มีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะมีเทพยดาปกปักรักษาอยู่
ชาวบงชาวบ้านเองก็ถือว่าจะได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ต่อไป

อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ
คนละไม้คนละมือปลูกต้นไม้แต่อย่าตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยคือสิ่งที่เราปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะ